ดูเรื่องความฮือฮาของชาวบ้านที่เขาไปเจอตับภาพสีทองกันหน่อย
คือมันเป็นความแปลกจริงวันหนึ่งเนี่ยแค่ไปหาปลาไม่ได้ปลาแต่ได้แต่ภาพตัวนี้ค่ะ

สีเหลืองทองอลามเลยทีเดียว
คือเดี๋ยวนี้เห็นตะภาพสีทองผมว่าผมก็ไม่ค่อยแปลกกับมัน

สื่อไงแต่ชาวบ้านเดี๋ยวก็เห็นตัวจริงแล้วก็ได้ครอบครองได้เอามาเลี้ยงตัวเป็นเป็นอะ
ใหญ่ด้วยนะใช่เห็นไหมใหญ่กว่าฝ่ามืออุ้มกันคงจะหนักพอสมควรเพราะว่า
อายุประมาณสักสองปีนะคะ
ตัวสีเหลืองเหลืองเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ในป่อปูนซีเมนนั่นนะคะ
ดูแล้ว ท้องโชว์โชว์พุงด้วย

คือหลายคนก็อาจจะมองว่ามันก็ตะภาพทั่วไปแหละ

แต่คุณพี่คนนี้ค่ะคุณนิรันดิกุลบุตร
บอกว่าปกตินะผมก็ออกหาปลาเป็นประจำมันแหละแต่ว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ไปออกหาปลาในลำห้วยด้วยการวางตาข่ายดักปลาอืม
แต่ที่น่าแปลกใจก็คือวันนั้นอะไม่มีปลาติดมาสักตัวเลยนะ เออ
กำลังจะเก็บตาข่ายดักปลากลับบ้านแล้วพอแล้ววันนี้ไม่เอาแล้ว
แต่พอตอนที่ใกล้จะกลับเนี่ยค่ะกลับไปเห็นว่ามีตภาพสีทองตัวนี้ติดตะข่ายมา
อืมในใจเนี่ยโหดีใจขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนอืม
แล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอากลับมาบ้านนะคะมากราบไหว้บูชามาเก็บเอาไว้มาเลี้ยงเอาไว้เป็นที่ระลึก
และที่สำคัญเชื่อด้วยว่าตะภาพสีทองตัวนี้จะนำความโชคดีมาให้แน่นอน เอามาแล้วปุ๊บตั้งชื่อเลยค่ะ เอามาแล้ว
ว่าชื่อว่าเจ้าเสาทอง เพราะเจอในวันเสาร์แล้วมันเป็นสีทองหน้ามันหน้ามันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เสาทอง
ก็ได้ฟังแต่ในข่าว คราวนี้มาดูกับตัวแล้วก็เชื่อเหมือนกันว่าตะภาพสีทองตัวนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาภอันนี้เป็นความเชื่อเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้พิสูจน์ได้ว่าให้โชคให้ลาภยังไงนะคะถ้ามีความคืบหน้าว่าให้โชคให้ลาภเราจะมาบอกข่าวหน้าต่อไป ครับค่ะเออเต่านี่เป็นมิตรเพราะมิตรที่ดีคือมิตรภาพนะ